ทุ่มกว่าก็ได้เวลากำลังดี
คือเขาบอกว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่

คือมันมีเรื่องราวของความลี้ลับอาถรรพ์ของบ้านพักครูร้างนะ
อยู่ที่อุทัยธานีตำบลหนองยางอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี
กลางวันเป็นแบบนี้ครับคุณสุชาดาสุริคงไปสำรวจมานะมีคนพาเข้าไปดูเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนเนี่ยเขาสร้างบ้านพักครัวไว้ยี่สิบห้าหลัง
ตอนนั้นอำเภอหนองฉางยังไม่เจริญเหมือนปัจจุบัน ทีนี้พอครูเข้ามาอยู่อ่า ค่ะ
อยู่แล้วเขาก็ มีเงินเดือนมากขึ้นไปซื้อบ่งซื้อบ้านย้ายออกไป
ครูบางคนมาทำงานที่นี่มาเห็นสภาพเก่าของบ้านที่เขาไม่ได้ดูแล
เขาก็ไม่อยู่ก็มี เลยกลายเป็นว่าทิ้งร้างไปแบบนี้เลย ยี่สิบห้าหลังไม่มีใครอยู่เลย
ดูสภาพตอนนี้นะคะ ใช่ เนี่ยก็ยังถูกทิ้งอยู่อย่างเงี้ย อ่า
ยาเสพติดก็มี นี่ฮะท่านผู้ชมครับแล้วพัดลมตัวเนี้ย นี่ฮะ
พักครูของครูบุญชู เมื่อก่อนเนี่ยหลังเนี้ยที่ครูอยู่เนี่ยชื่อ
ครูบุญชูนะหนึ่งในยี่สิบห้าหลังสุดโทรมผูพังหมดแล้วต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมด
กลางวันยังน่ากลัวขนาดนี้กลางคืนไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวท่านรอแป๊บหนึ่ง
กลางคืนเรามีให้ดูแน่ แต่บ้านหลังนี้ฮะบ้านครูบุญชูเนี่ยนะครับ
เครือบอกว่า มีแก้วน้ำมีการจุดทูบจุดเทียน มีคนมาทำพิธีบางอย่าง
มีร่องรอยกางมุ้งมีผ้าขนหนูมาห้อยเอาไว้เหมือนมีคนมาอาศัย
แต่ความจริงไม่มีใครมาอาศัยนอกจากคนที่แอบเข้ามามั่วสุม
แล้วมีรูปของผู้ชายคนหนึ่งวางอยู่ที่พื้นบ้านเป็นรูปขาวดำนะฮะ
แถวนี้ชาวบ้านเขาก็ลือกันอยู่ว่าโอ้โห บ้านพักครูร้างแถวนี้เฮียนนะอาถรรพ์นะ
บางหลังเนี่ยครูไม่ได้ย้ายออกไปเองหรือว่าครูไม่ได้ไม่ยอมมาอยู่นะคุณเขียนมาสอน
ครูเสียชีวิตกันไป เสียศพแล้วศพเล่าแล้วก็ไม่มีใครกล้ามาอยู่ก็มี
หลังเนี้ยมีรูปขาวดำของผู้ชายคนหนึ่งนะบางหลังเนี่ยฮะ เห็นไหม มีคนเหมือนกับเอาช็อก
หรือเอาอะไรมาขีดสลักเอาไว้บอกมีใครอยู่บ้างไหม คนมาเห็นบอกคิดในใจว่ากลัวจะมีคนออกมาบอกเหลือเกิน อืม
เพราะเราก็ต้องอ่านอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเรามาเจออ่านในใจหรือจะอ่านออกเสียงมีใครอยู่บ้างไหม
จะได้คำตอบใช่ไหมคะจากใครก็ไม่รู้ มีอย่างเงี้ยเออทำยังไง
มุ้งนี่ก็มีพัดลมก็มีลุงเครือบอกว่าพัดลมที่เห็นเนี่ยนะสุชาดา
เคยมีรายการโทรทัศน์หลายช่องมาถ่ายทำเรื่องกับพิสูจน์ผีวิญญาณผีสิงอะไรที่บ้านพักครูแถวเนี้ย
พัดลมแบบพัดลมเพดานอะนะ มีทีมงานที่เขาอยู่ข้างนอกแล้วมีพิธีกรที่ต้องเข้าไปข้างใน
ทีมงานก็นั่งดูมอนิเตอร์ข้างนอกคนเข้าไปในบ้านไปทำพิธีบางอย่าง
แล้วพูดท้าทายหน้ารูปภาพที่มีที่บ้านของครูบุญชูเนี่ยบอกถ้าวิญญาณมีจริงแสดงอิทธิฤทธิ์หน่อย
พัดลมเพดานหมุนเลยฮะ ทั้งทั้งที่มันไม่มีไฟฟ้า อาจจะว่าลมพัดก็ได้แต่ ลมมันก็ไม่มี โหค่ะ อืม
แล้วไปเห็นคนยืนอยู่ริมหน้าต่างลักษณะท่าทางคล้ายคนในภาพด้วย
ซึ่งคนในภาพเนี่ย ไม่ใช่คนแน่นอนนะ นี่ฮะแล้วคนคนนั้นก็หายตัวไป
คุณสุชาดาก็เลยแบบอ้าวลุงงั้น
ลองพิสูจน์ดูหน่อยไหมเนี่ยเราอยู่กันตอนนี้ ลองดูเลย
ก็เลยบอกไปว่าเอาถ้ามีวิญญาณมีอะไรอยู่ตรงนี้จริงเนี่ย
ลมช่วยหมุนหน่อยทำให้พัดลมหมุนหน่อย
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับว่าตกลงจะหมุนหรือไม่หมุน
ถ้ามีจริงนะให้พัดลมมันหมุนอย่างกับที่เห็นนั่นละกัน ถ้ามีจริงแล้วก็ ดูดิจะหมุนไหม รู้สึกว่ามันขยับนะแต่ว่ามันไม่ไม่ หมุน ไม่หมุน เป็นรูปถ่ายอะฮะ คือคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของหรือว่าน่าจะเป็นวิญญาณที่อยู่ บ้านนี้ นั่นแหละ ใช่
ครับกลัวจะเป็นเนี่ยเจ้าของ
วิญญาณที่ทำพัดลมหมุนได้ครับ
นี่ฮะมันแค่ขยับขยับแต่มันไม่หมุน

โอ้โห นี่เห็นไหมหยักไย่
ยังขยับคุณเขียนมาสอน อยากย้ายมันก็ขยับแหละ บ้านคุณเขียนมาสอนก็ขยับใช่ไหม
ขยาบ อ๋อโอเคฮะอ่างั้นเราตัดเรื่องหยากไย่ไป ค่ะใช่ค่ะ
เหลือแต่เรื่องพัดลมนะเอาไปดูอีกหลังหนึ่งครับก็เหมือนกันครับ
คือสุดโทรมฮะผูกพังหมดแล้วนะครับเหมือนกับบ้านหลังแรกที่ท่านไปดูเมื่อสักครู่นี้
แต่หลังนี้เนี่ยช่วงห้องครัวด้านล่างเนี่ยหลังคาก็ผูพังนะครับ
แต่ชาวบ้านบอกว่าวัยรุ่นเนี่ยชอบแอบขี่จักรยานยนต์เข้ามาช่วงกลางคืน
มาจับกลุ่มมั่วสุมบนชั้นสองก็เหมือนที่ท่านดูไปเมื่อสักครู่นี้ฮะ
มีคนเอา ลักษณะเหมือนกับ ช็อกหรือว่าเอาอะไรไปขีดไปเขียนไว้ตรงประตู
มีใครอยู่บ้างครับอะไรแบบเนี้ยนะฮะตรงกลางห้องโถงข้างบนก็มีมุ้งนะ
สภาพไม่เก่ามากก็กางอยู่ ที่กลางห้อง
ด้านหลังก็มีตะขงตะข่ายมีหมอนมีผ้าหลังเนี่ยแสดงว่า
อาจจะมีคนเนี่ยเข้ามา แอบเข้ามาช่วงที่กำลังเดินสำรวจกันอยู่ฮะ
ช่างภาพเราก็ถ่ายภาพอยู่เอออยู่อยู่มุ้งมันหมุนเอง
เนี่ย มุ้งมันหมุนเอง มันหมุนนิดนิด เห็นไหมเห็นไหม นิดนิด นี่ไง
ลมก็ไม่ได้พัดนะ ไม่มีลมพัดนะคือทีมข่าวเราบอกว่า
เราก็ลองสังเกตถ้ามีลมพัดเนี่ยมันจะหมุนซ้ายแต่นี่มันหมุนขวามันสวนทางของลม
เกลียวมันคลืนหรือเปล่าสุชาดา ไปเดินลงเท้าดังอะสิเนี่ยบ้านสะเทือนหมด
ก็เป็นไปได้ไงอันนี้คุณภาคภูมิบอกก็เป็นไปได้
ก็มีชาวบ้านในพื้นที่อีกคนนึงนะครับบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ย
ครูเขาย้ายออกไปได้ สัก ไม่กี่ ปีนะ ก่อนหน้านี้ก็ ยังไม่มีมุ้งอันนี้กลางอยู่นะฮะ มืด มืด มืดน่า กลัว มืด มืดน่ากลัว
คาดว่าพอครูไม่อยู่แล้วเนี่ยคงมีกลุ่มวัยรุ่นมามั่วสุม
ก็เอามุ้งมากางเอาไว้นอน มืดมืดมืดน่ากลัว มืดมืดน่ากลัว ถ้าสมมุติว่าไม่มีใครมาทำล่าท้าผีเราก็ไม่กล้าเข้ามา ใช่ใช่ไม่ไม่กล้าเข้า กลัว อย่างบ้านหลังนี้มีมุ้งแบบนี้ด้วยค่ะป้า ก็เพิ่งเห็นเนี่ยเพิ่งเห็นวันที่ถ่ายรายการแล้วก็เพิ่งเห็นเนี่ย เพิ่งเห็น ปกติก็ไม่เคยขึ้นมานะ
บ้านหลังเนี้ยก็ไม่เคยก็เพิ่งเนี่ยขึ้นมาเนี่ยซอยเนี้ยมีผีเยอะ
เขาว่างั้นนะเขาว่าแล้วป้าเคยเจออะไรบ้างไหม
ไม่เคยเจอก็เพิ่งเจอวันนั้นที่เขามาทำรายการว่าพัดลมบ้านนู้นหมุน
อยู่มันก็หมุนเอง เห็นเห็นเห็น
นี่เห็นไหมฮะแล้วคุณป้าเขาบอกกับคุณสุชาดา
ผู้สื่อข่าวของเราว่าซอยเนี้ยผีเยอะใช่ไหมคุณสุชาดาบอกโอ้โห
เนี่ยป้าหนูเดินเดินอยู่นะ ยิ่งเดินนะยิ่งหายใจแบบอึดอัด
หายใจไม่ออก ก็ใส่หน้ากากอนามัยหรือเปล่า ใช่ ป้าป้าบอกหนูใส่แมสไงลูก
ก็ไม่ได้เกี่ยวกับผีไง อันนี้กลางวันนะ
รางวัลนะครับคุณสุชาดาก็เลยอยู่ถึงกลางคืนนะฮะ
เพื่อจะดูว่าเออกลางคืนมันเป็นยังไงนี่ยกมือเลยยกมือไหว้ก่อนเลย
นะก่อนจะกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ขนาดลุงเครือยังกล้ากล้ากลัวกลัว กลางวันนี้ลุงเดินคล่องปลอเลย ค่ะ
แต่บรรยากาศกลางวันกับกลางคืนมันแบบ มันต่างนะ เห็นไหม เห็นไหม
นี่ฮะ ไปถึงลุงก็เอาอีกแล้ว ขอให้พัดลมหมุนอีกแล้ว
นี่ฮะ แต่ลุงบอกคราวนี้เนี่ย ลุงสัมผัสอะไรได้บางอย่าง
ถ้าเกิดมีวิญญาณจริงๆนะขอให้พัดลมหมุนอย่างกับวันนั้น ด้วยเถิด ออกมาปรากฏ
ให้มีสิ่งอะไรให้ให้รู้ว่ามีวิญญาณจริงแล้วกัน
เห็นไหมฮะ ก็เราก็เลยให้ลุงเครือเนี่ย
ช่วยพาเดินต่อไปที่บ้านเก่าของครูอีกหลังนึงชื่อครูบังออน
ตอนกลางวันเราไม่ได้เข้าไป หลังเนี้ยลุงเครือบอกว่า
ที่เรามาถ่ายทำรายการเนี่ยเราไม่สามารถเข้าบ้านหลังนี้ได้นะ

เครือบอกว่า ขอไม่เข้าดีกว่าคือบ้านของครูบังออนเนี่ย
คือลุงขอไม่เข้าดีกว่าเพราะกลัวยืนรอข้างนอกก็แล้วกัน
ถ้าสุชาดาจะเข้าเนี่ยเชิญเลยเข้าไปกับช่างภาพเลยเชิญได้เลย
เป็นตุ่ม กลัวเลยลุงเนี่ยขนลุกเลยไง แต่ว่าคือไม่รู้แหละว่าเขาเป็นใคร ใช่
ถ้าเกิดมีวิญญาณจริงๆนะขอให้พัดลมหมุนอย่างกับวันนั้น ด้วยเถิด
ให้รู้ว่ามีวิญญาณจริงแล้วกัน
เมื่อกี้ยังขนลุกไปสองครั้งเลย

อืม

ที่ดูในพนันนะเขาเดินไปแค่แค่ตรงนั้นแล้ว

อยู่ข้างบ้าน

อ่า

ทีนี้ค่ะมีหนึ่งในครูที่พักอาศัยอยู่สิบกว่าปีนะคะ

อำเภอหนองฉางยังไม่เจริญเหมือนตอนนี้
สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดอุทัยธานี

ครูบางคนที่มีบ้านอยู่แล้วก็ไม่เข้าพัก
บางคนก็ไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอก
เพราะว่าเบิกค่าเช่าบ้านได้ทำให้บ้านพักครูว่าง
มันก็เลยเนี่ยปล่อยทิ้งร้างเอาไว้สุดโทรมผูกพังยี่สิบกว่าปี
ปัญหาคือนอกจากเรื่องของความอาถรรพ์น่ากลัวอะไรแบบนี้นะคะ
วัยรุ่นในพื้นที่อะค่ะก็มามั่วสุมกันครับรายการทีวีก็ไปถ่ายทำกันอืม
ก็ให้เจ้าหน้าที่ทำหนังสือสอบถามไปที่สำนักงานที่ดินอำเภอหนองฉางนะคะ ครับ
ว่าอนาคตอาจจะต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้าไปวางโครงการปรับปรุงสมัยค่ะ
เพราะว่าปล่อยทิ้งร้างปัญหาสำคัญคือ
อันนี้น่ากลัวที่สุดนะเพราะเอาเข้าจริงวันนี้เราไปสำรวจก็ไม่ได้มีความลี้ลับอาถรรพ์อะไรถึงขั้นเจอผีเจออะไรหรอกนะ
แต่ว่าคนมามั่วสุมอันนี้น่ากลัวที่สุดจริงน่ากลัว